บอกว่าเหนืออีสานนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรืออากาศเย็น
ปกคลุมซึ่งมีกำลังแรง
และจะทำให้เหนืออีสานมีอุณหภูมิลดลง

ของพื้นที่ก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วย
ส่วนภาคใต้นะครับมรสุมยังคงแรงอยู่
ก็ทำให้มีฝนตกตรวจสอบทางภาคอีสานกันก่อนนะครับ
ภาคอีสานที่จังหวัดเลยเช้าวันนี้อุณหภูมิลดลง
จากเมื่อวานลดลงไป สองถึงสาม องศาเซลเซียส
คุณดูตอนเช้าสิ อากาศดี นะ เนี่ยมี หมอกแบบ เนี้ย ค่ะ

ก็มีหมอกในบางพื้นที่อากาศหนาวเย็นอุณหภูมิ
พื้นราบอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส
ที่อุทยานแห่งชาติมีนักท่องเที่ยวขึ้นชมยอดภู
พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าสวยสดงดงามนะครับ
โดยเฉพาะที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวงอำเภอภูเรือ
อุณหภูมิตอนเช้า สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ส่วนอุทยานแห่งชาติภูกระดึง สิบสองจุดห้า องศาเซลเซียส
เขามีป้ายวัดอุณหภูมิให้ถ่ายรูปด้วยเลยนะครับ
หลายคนก็เห็นทะเลหมอกมีลมเห็นไหม

เด็กนักเรียนบ้านปลาบ่าบ้านหินสอในอำเภอภูเรือ

ชาวบ้านต้องสวมเสื้อผ้าให้ร่างกายอบอุ่น
ก่อนออกไปทำไร่ทำสวนท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นนะครับ
อุณหภูมิที่ภูเรือก็ สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
จากที่เลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูกันต่อ
ที่บึงกาฬหน่อยละกันค่ะ อากาศเนี่ยก็หนาวเย็นลง
แล้วก็ท้องฟ้ามืดครึ้มมีลมพัดปกคลุมในพื้นที่นะคะ
ทำให้ชาวบ้านทุกอำเภอเลยเขาก็ต้องดูแลสุขภาพอะค่ะ
ต้องสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายเพื่อคลายความหนาวเย็น
อย่างน้องๆเด็กๆที่โรงเรียนอนุบาลบึงกาฬ
วิสิตอำนวยสินคุณครูเนี่ยต้องเอาเด็กๆทุกระดับชั้นเลยนะ
โดยเฉพาะเด็กอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามมาทำกิจกรรมมาออกกำลังกาย
ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชม ทหารรักษาความสงบเรียบร้อย
จังหวัดบึงกาฬก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านคำบอนที่ตำบลน้ำจั้น
ที่อำเภอเซกา มอบผ้าห่มให้กับผู้สูงอายุผู้ยากไร้นะคะ

แล้วก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นด้วยนะคะ
จากอากาศเย็นอากาศหนาวแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ
ว่ามีคำเตือนเรื่องของฝนอยู่นะครับ
อีสานยังมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่
ก็เขาเตือนว่าส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชศรีมาชัยภูมิ
ผมเลยพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบที่จังหวัดขอนแก่น

ดอกทานตะวันออกดอกสีเหลืองบานสะพรั่งสวยงามนะครับ
ทำให้ประชาชนที่สัญจรไปมาผ่านบึงทุ่งสร้าง
ต้องจอดรถลงมาเ พื่อจะถ่ายรูปกับดอกทานตะวัน ค่ะ
ถ่ายรูปแล้วสวยงามนะครับถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ในเมืองแห่งใหม่ของจังหวัดขอนแก่นในช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นแบบนี้

และปิดท้ายกันที่นครราชศรีมาอย่างที่บอกเป็นพื้นที่หนึ่ง
ที่อยู่ในร้อยละสิบของพื้นที่ที่มีฝนตกนะครับ
ก็ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาในตำบลเมืองคงอำเภอคง
เกิดฝนตกในพื้นที่ถึงแม้จะไม่ได้ตกหนักมาก
แต่ก็ทำให้พื้นดินชื้นแฉะเป็นอุปสรรคในการหาแรงงานตัดอ้อย
เนื่องจากใบอ้อยเปียกทำให้เพิ่มความยุ่งยากในการตัดซะงั้นนะครับ
และที่สำคัญปัญหาที่เกิดจากฝนหลงฤดูตกลงมาในช่วงนี้

เมื่อไปถึงโรงงานก็จะถูกหักค่าปนเปื้อน สี่สิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อตันนะครับ
ซึ่งจากสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย
ทำให้เกษตรกรหลายรายเริ่มบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า
นี่คือฤดูไหนกันแน่ นะฮะหลายคนนะบอกนี่คือฤดูไหนกันแน่
แล้วก็เกษตรกรก็บอกว่าผลผลิตได้ราคาที่ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ

เราเองก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพอากาศ แปรปรวน ใช่ครับ
เดี๋ยวสุขภาพร่างกายจะไม่สบายเอา